ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขที่อำเภอชนแดนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

ฝากควายไว้กับพอเลยเหรอ?
ใช่คือปุ้ยอ่านข่าวนี้แบบคือยิ้มตลอดเลย

ต้องใช้คำว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะ

มีการแชร์ภาพเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุข

ที่ป่วยโควิดติดกันยกครัวเลยค่ะ

ไปตรวจสอบพบว่าคุณผู้ชายท่านนี้

เป็นถึงขั้นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดนนะคะ
นี่เอาย่าให้ควายกินแบบนี้ค่ะ
พอกองบอกว่าคือชาวบ้านเนี่ยเป็นเกษตรกร
เขาติดโควิดกันทั้งครัวเลยทั้งครอบครัวเลยห้าคนนะคะ
ตอนแรกครอบครัวนี้ปฏิเสธไม่ยอมไปรักษาเหตุผลเดียวเท่านั้นค่ะ
เป็นห่วงควายสิบสองตัวเนี่ยหน้ามันน่าเอ็นดูนะฮะ
เป็นหลวงควายสิบสองตัวมูลค่าครึ่งล้านนะนะคะ
แล้วกลัวว่า๑ควายจะไม่ได้กินย่า
กลัวมากกว่านั้นคือกลัวจะถูกขโมย
พอก็เลยบอกว่าใจเย็นไปรักษาตัวให้หาย
เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการให้เองแล้วมาเลี้ยงควายให้ทุกวันแบบนี้ค่ะ
วันแรกดูเหมือนว่าทุกอย่างจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี
แต่เจอที่สามปัญหาวันที่สามค่ะคุณผู้ชม
ควายหลุดออกไปจากคอก แล้วหลุดไปตอนทุ่มนึงอะผอทำไงคะ เอาละสิ
ไปช่วยไปช่วยควายแล้วแจ้งเพื่อนบ้านเป็นสิบคนค่ะ
ไปวิ่งไล่ต้อนควายเข้าคอกนับไปนับมาครบไหมสิบสองตัว
ครบค่ะ ทุกคนบอก เออ โล่งใจ ฮะ เรื่องการเจ็บป่วยให้คุณลุงรักษาตัวตรงนู้นให้สบายใจนะครับให้เต็มที่ส่วนเรื่องวัวเรื่องควายเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ศูนย์พักคอยจะมาดูแลให้นะครับ
ตามเวลามาให้อาหารให้ฟางให้น้ำนะครับแล้วส่วนกลางคืนก็ จะมีการผลัดเปลี่ยนเวียนยามกันวนมาดูความเรียบร้อยนะครับ ทำไมท่านผอ.สุรชาติน่ารักแบบนี้อะ
คือบางคนเนี่ยเอาจริงนะธุระไม่ใช่

ที่จะต้องมาเลี้ยงควายให้คนอื่นแบบนี้นะคะ
พอบอกว่าทุกวันนี้จากคนที่ไม่เคยเลี้ยงควาย

รู้สึกกลายเป็นรักแล้วก็ผูกพันกับมันไปแล้ว
อ๋อเหรอฮะ อืม ใช่ค่ะน่ารักเนอะ
ที่บ้านผมเลี้ยงเป็ดแล้วก็ไก่
เชิญท่านผอมาได้เลยเดี๋ยวผมไปรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อย
แต่ท่านผอเป็นหงใจดีนะ ดีมาก
แล้วท่านผอใส่เสื้อหล่อมากเมื่อวาน นี้ เห็นไหมคนหน้าตาดี นี่ เห็นไหม
ฮะมันต้องส่งส่งกันแบบนี้ครับ